คุณผู้ชมมาต่อกันที่หนุ่มหล่อคารมดีคนนี้กันบ้างนะสำหรับนิกกี้นัชชัดนะคะ
หนุ่มคนนี้เนี่ยขยันเป็นข่าวกับสาวไม่เว้นแต่ละวันเลยแต่บอกเลยว่ายืนหนึ่งในใจนะ
ทีนี้ต้องยกให้กับก้อยอรัชพรจ้า คือหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยเขาผลัดกันไปเป็นแขกรับเชิญในรายการทาง ยูทูบ ใช่ไหม
มันก็เริ่มมีความสัมพันธ์บางอย่างเกิดขึ้นหนุ่มนิกกี้บอกเลยว่าต่อให้ผมจะชอบสาวหลายคน
แต่ก้อยเนี่ยยืนหนึ่งในใจและที่ออกตัวแรงแบบนี้ก็ไม่กลัวแป๊กนะจ๊ะเพราะอะไรไปฟังจากปากของนิกกี้กันเลยจ้า
จีบจริงครับพี่ จีบจีบ แบบยอมรับเลยว่าเราแบบคุย ถ้าคุยพี่ น่ารักครับพี่ น่ารักแบบหลายตรงครับ

คนนี้จะเป็นตัวจริงเฟิร์นพัศกรหรือเปล่า
งอนหรือเปล่าเพราะว่าเขามีข่าวมานะคะว่าก่อนหน้านี้
เฟิร์นพัศกรเนี่ยเขาจิ้นกันอยู่กับหนุ่มนิกกี้อยู่พักนึงใช่ไหม

งานนี้นิกกี้บอกว่ายังงงอยู่เลยว่างอนเรื่องอะไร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
แต่ไม่ได้คุยกันครับ นี่จะไปง้อเขาไหมครับว่าแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าเจอผมก็คงง้อแหละแต่ว่านี่ผมไม่ได้เจอเขาเลยอะ อุ้ยดิฉันยังคาใจที่คุณพูดเมื่อกี้อยู่เลยอะ
ว่าน้องก้อยเนี่ยอาจจะเป็นตัวหลอก